คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการขโมยจรกรรมลักรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มันเห็นมันมีให้เห็นกันอยู่ทุกพื้นที่ ใช่ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าบางทีไอ้กลุ่มพวกนี้มันมาเป็นแก๊ง
แล้วมันมีใบสั่งมาว่าจะเอารุ่นไหน ยี่ห้อไหน
ยี่ห้ออะไรเหมือนพี่ปอบอกสีอะไรแบบนี้มันก็มี
แต่ทีนี้โอ้ชื่นชมตำรวจค่ะตำรวจระยองจับไอ้แก๊งเนี่ยได้โอ้โห
แล้วมันเป็นแก๊งลักรถรายใหญ่ซะด้วยภาพกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
จับภาพคนร้ายแก๊งลักรถนี่แหละค่ะบุกเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์
ที่จอดอยู่ภายในบ้านพักแถวแถวซอยประชุมมิตรสิบหก
ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายบอกว่าไอ้เนี่ยเหตุมันเกิดตอนหกเมษายน
พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความ
พอไปแจ้งความเสร็จเขาก็เอาคลิปนะคะ
ไปโพสต์ลงโซเชียลเอาไว้เตือนภัยแต่ละคน
ดูวิธีการเอาไปง่ายไหมคะ
และเร็วมากด้วยนะใช้เวลา เพียงไม่กี่นาที ค่ะ
ค่อยเข็นรถออกไปแล้วขี่ไปเรียบร้อยเลยค่ะ
เขาบอกว่าคนแถวนั้นเนี่ยโอ้โหมีคนเสียหายถูกขโมยรถจักรยานยนต์ไปเพียบเลย
มีเพื่อนที่เพื่อนบ้านที่ถูกขโมยไปเนี่ยรวมๆแล้วประมาณห้าคัน โอ้โห
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจไปสืบสวนสอบสวนเลยค่ะ
ได้เบาะแสเลยว่าคนร้ายเป็นชาวกัมพูชา
ขยายผลติดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
จนไปรู้ว่านี่ไอ้คนร้ายเนี่ยมันมีการเตรียมรถกระบะเอาไว้นะคะ
เอาไปขนรถจักรยานยนต์ที่ขโมยมา
แล้วพอขนขึ้นมาเสร็จเอาใส่รถใช่ไหม
เขาก็จะเอาคลุมด้วยพลาสติกแบบมิดชิดเลย
หลังจากนั้นนี่คุณผู้ชมดูนะอย่างนี้เลยนะ

แล้วก็มีการเตรียมส่งออกนอกประเทศ
ผ่านชายแดนด้านจังหวัดสระแก้ว
ตำรวจไล่ล่าเลยค่ะสุดท้ายไปจับได้เนี่ยแหละค่ะ
ที่ตรงบริเวณอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว

จังหวะตำรวจมาโอ้มันหนีแล้วค่ะ
วิ่งหนีคนละทิศคนละทางแต่ตำรวจเนี่ยล็อกตัวมาได้สามราย
ทั้งหมดเนี่ยอายุเท่ากันเลยนะสามสิบเก้าปี
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยหนีเข้าป่าไปแล้วแต่เดี๋ยวจะตามตัวแน่นอน
ยึดรถของกลางไว้ได้สองคันค่ะนะคะ
แล้วก็มีทั้งรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุที่ต้องยึดเอาไว้ด้วย
ตอนนี้เนี่ยยังพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแต่มีการให้ล่ามมาแปลภาษาให้แล้วล่ะค่ะ
ก็สารภาพว่าทำงานในพื้นที่จังหวัดระยอง
รู้เส้นทางการก่อเหตุและหลบหนีเป็นอย่างดี
รับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงว่าได้ใบสั่งมา
ได้ใบสั่งมาจากแก๊งโจรกรรมรถข้ามชาติว่าให้มาขโมยรถยี่ห้ออะไรบ้าง
แล้วหลังจากนั้นเขาจะก่อเหตุแล้วส่งไปให้นายทุนส่งขายต่างประเทศ
สุดท้ายถูกตำรวจรวบได้ค่ะ
ต้องชื่นชมนะคะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ